ลูกชายวัยสองขวบหกเดือนค่ะ
ก็นำไปให้พี่เลี้ยงเลี้ยงนะคะ

สุดท้ายลูกถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าชัก

แล้วสุดท้ายน้องล่าสุดไม่ตอบสนองอะไรเลยเนี่ยค่ะ
คนเป็นแม่โพสต์ภาพนี้แล้วเขียนบอกว่า
หลับให้สบายนะคนเก่งของแม่

กลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกนะลูก
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าใจสลาย
เนี่ยค่ะเรื่องนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คกลุ่มรักบางสะพานนะคะ

นางสาวจามจุรีบุตรเกรดอายุยี่สิบสี่ปี

น้องเนี่ยชื่อเด็กชายพีรพลแดงดงยิ่ง
หรือว่าน้องเนสอายุสองขวบหกเดือน

มาทำงานอยู่ที่ประจวบคิริคัน

ก่อนหน้านี้จะไปเยี่ยมลูกพี่เลี้ยงก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ไปเยี่ยม
จนกระทั่งลูกชายน้องเนสเนี่ย

แล้วก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลประจวบคีริขัน

น้องต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ล่าสุดอาการของน้องเย็นเมื่อวานนี้

น้องเนสไม่มีการตอบสนองอะไรแล้ว

รอเพียงแค่ถอดสายออกซิเจน

แม่บอกว่าน้องน่าจะถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย

ก็ถ้าเวลาน้องดื้อน้องสนก็มีตีบ้าง

ครับ นางปนัดดาหมานยะป้าของน้องเนสบอกว่า
รีบเดินทางจากกรุงเทพมาดูหลานเลย

ตั้งแต่วันแรกที่มาที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วตอนนี้อยู่ในสภาพอาการไม่รู้สึกตัว
อยู่ได้ก็ด้วยเครื่องช่วยหายใจ

พูดจาจับความไม่ได้ค่ะ

มันทำใจไม่ได้อะค่ะอยากจะ

ช่วงเวลาที่ดูแลน้องเนสอยู่